เอาคุณผู้ชมไปจากเรื่องของงูเห่าเรื่องของสภาออกมาก่อน
ไปดูเรื่องของปลาร้าก่อน เมื่อวานเนี้ยมันมีคนออกมาบอกว่า ทำไมคะ
ปลาร้าที่กรสินเนี่ยมันทำมาจากขี้เลื่อยอึ่งอ่างงูคางคก
คนก็ไม่กล้ากินไม่รู้มันจริงหรือเปล่าลงพื้นที่เลย
ท่านผู้ว่านำทีมไปตรวจสอบหน่อยไปค้นหาความจริงว่าปลาร้ามันทำมาจากขี้เลื่อย
หรือว่าสัตว์เลื้อยคานแบบนี้หรือเปล่านะครับก็หลังจากมีการแชร์ข่าวในเฟซบุ๊ค
บอกว่าเนี่ยนะปลาร้าของกรสินเนี่ยมันทำมาจากขี้เลื่อยไส้เดือนอึงอ่าง
งูคางคกนะฮะแล้วก็นำผ้าปลาร้ายี่ห้อแม่อ้อยลำเปล่าเนี่ย
มาแสดงว่าเนี่ยเป็นปลาร้าที่ผสมต่างนานาเข้าไป
เจ้าของร้านโอ้โหอยู่ไม่ได้ครับขึ้นโรงพักไปแจ้งความเอาผิดกับคน
โพสต์เลยเพราะว่ามันทำให้เสียหายทั้งตัวภาพลักษณ์ของของโรงงานเอง
แล้วก็ภาพลักษณ์ของจังหวัดเองด้วยนะครับเมื่อวานนี้ครับ
นายไกรสอนกองฉลาดครับท่านผู้ว่ากาลสินเองก็ลงพื้นที่ไป
พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่เลยพาไปบุกโรงงานนะ
ดูซิว่าขั้นตอนการผลิตน้ำปลาร้าทำอย่างไร
วัตถุดิบในการทำปลาร้านั้นมีอะไรบ้างนะเป็นโรงงานที่ชื่อว่า
โรงงานปลาร้าแม่อ้อยกรสินลำเปล่าครับอยู่ที่อำเภอยางตลาด
ก็เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าการผลิตนั้นมีความสะอาด
มีคุณภาพปลอดภัยตรงตามมาตรฐานของอย. วอนเลยนะโซเชียล
อย่าใส่ร้ายอย่าบิดเบือนข้อมูลสร้างความเข้าใจผิดกับผู้บริโภค
สร้างความเสียหายให้กับผู้ประกอบการปลาร้าของกรสินเพราะว่าเป็นแหล่งผลิตปลาร้า
ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เออ นี่เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าที่นี่เขาผลิตกันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ
ขณะที่จังหวัดชายภูมิเนี่ยนะ ก็มีคนเอาคลิปไปโพสต์บอกว่าก็ไปพบชิ้นส่วนคล้ายหางงูเนี่ย
มันเป็นหางงูเนี่ยอยู่ในปลาร้าที่ซื้อจากตลาดสดมาทำอาหารเนี่ยนายวินัยสอสายครับ
เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คเขาบอกว่าเขาซื้อปลาร้าจากร้านเจ้าประจำที่ตลาดในชายภูมิ
พอตักออกมาก็ไปเจอชิ้น อะไรบางอย่างคล้ายกับหางงูแบบนี้ กินไม่ลงเลยคุณผู้ชม
ท่านผู้ว่าชายภูมิเองก็เลยต้องสั่งให้ไปตรวจสอบ
ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของชายภูมิลงพื้นที่ไปตรวจสอบทั้งปลาร้าทั้งหมดเลย
แล้วก็สุ่มตรวจตามแหล่งผลิตที่มาของปลาร้าที่เขาซื้อมาเนี่ยว่าแหล่งผลิตคือที่ไหนยี่ห้ออะไร
คาดว่าจะรู้ผลไม่เกินสัปดาห์นี้แล้วถ้ายี่ห้อที่เขาซื้อมาเนี่ย
มันไม่ได้มาตรฐานก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอืม
มันเป็นไปได้ไหมว่าตอนที่เขาเอาปลาไปหมักไปใส่มันจะมีพวกงูที่มันงูกินปลานะ
สมมาหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอตรวจสอบนะคะ
แต่มันทำให้คนกินปลาร้ามันก็แบบหวั่นเนอะ ใช่เสียวอยู่เหมือนกัน